มันเป็นกีฬาที่เขาแข่งขันกันเป็นประจำ
แล้วก็เป็นการนึกถึงสุดยอดวีรกรรมของเหล่าบรรดาทีม

โอ้โหตบกันมันระเบิดระเบิดบอกเลยว่าโหดมาก
ตบกันมันบ้าหลุดโลกกันเลยต้องใช้คำนี้
แข่งขันกันที่ยะโสธรไปติดตามกันเลยครับ
นี่คือช่วงของการเปิดงาน ค่ะ
อันนี้คือเปิดตัวนักกีฬาหรือเปิดกระโปรง
เปิดกระโปรงด้วยเปิดนักกีฬาด้วย

โอ้โห อันนี้นี่นี่ แต่ละทีมเขาไม่ธรรมดานะ ดูสิ
แล้วดูสิครับดูหุ่นกันสิครับ
นี่คือหุ่นนักกีฬาอย่างแท้จริงนะครับ

ที่โดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองยะโสธรครับ
กับการแข่งขันวอเล็กบอลตามรอยสตรีเหล็กครั้งที่ ห้า
ตอนบ้าหลุดโลก

ก็เป็นการเปิดรับนักกีฬาวอลเลย์บอลที่เป็นสาวประเภทสองจากทั่วประเทศเลยนะ

ก็มีทีมจากนักกีฬาจากแขวงสุวรรณเขต

มาร่วมแข่งขันกันด้วย
ปีนี้มีทั้งหมด สิบสอง ทีม
ทีมเนี่ยมาแข่งขันกันเพื่อชิง

เป็นถ้วยที่น่าเก็บเอาไว้มาก
สีทองนี่คือชนะเลิศ

สี ทองแดงก็ประกบคู่กัน

ให้เรียกครกทองครกเงินและครกทองแดง
โอ้โหรางวัลนี้ไม่ธรรมดาจริง

ชนะเลิศได้เงินรางวัลตั้งแสนหนึ่งนะ

ในช่วงของการแข่งขันก็จริงจังไม่แพ้กันนะครับ

เชียร์ระดับประเทศก็มางานนี้ด้วย

คือเขา เขากำหนดเลยนะทั้งสองท่านว่า

โอ้โหไม่ใช่แค่ชุดแข่งมีสีสันค่ะ

ดูน่ากลัวโอ้นี่ดูดู
ยิ่งเจอแบ็คไลท์เข้าไป ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เลยครับ
ทุกทีมต้องมีสีสันในชุดของตัวเอง
ไม่งั้นไม่ให้ลงแข่ง แต่งหน้าทาตากันให้เต็มที่ นี่ เต็มที่
ปากไม่แดงไม่มีแรงตบบอกเลย
บรรยากาศการแข่งขันเป็นยังไง ไปดูกันครับ
โอ้โห ดูเขาตบกันสิครับ

ป๊าบอุ้ยตาข่ายแตก
จริงนะอันนี้ผมขอบอกนี่คนนี้เบอร์นี่เบอร์เก่งเขาเลยนะ

ผมบอกอย่างหนึ่งคุณอย่าไปดูถูกสาวประเภทสอง

เพราะเขาตบวอเล็กบอลเก่งกว่าผู้ชายอีก
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมสาวประเภทสองเขามีความสามารถพิเศษนะ
ที่มากกว่าทั้งผู้ชายและมากกว่าผู้หญิง
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เขาเล่นกีฬา
เขาจะมีเสียงกรี๊ดการ์ดวีดไว้อะ
มีสีสันนั่นแหละสนุกสนาน
คือกองเชียร์ว่าสนุกแล้วนักกีฬาก็สนุกเหมือนกัน

ก็เป็นการแข่งขันที่มันสร้างสีสันจริงแล้วก็สนุกสนานเป็นอย่างมากนะครับ
ใครที่ได้ไปงานนี้แหมบอกเลยว่าคุ้ม
มากให้ดูกันแบบนี้ครับกับการแข่งขันวอเล็กบอล
อย่างที่ผมบอกคือถ้าผมนึกย้อนไปสมัยเด็กตอนที่แข่งขันกีฬาสี

แล้วส่วนใหญ่ทีมที่ถือว่าเก่งแล้วก็มักจะได้เหรียญทองเนี่ยนะ

ก็เป็นทีมที่เป็นสาวประเภทสองนี่แหละ เขาจะเล่นวอลเลย์บอลเก่งมากใช่จริงๆคุณ
อ่าเพราะว่าเขาก็จะมีทั้งพละกำลังที่ดี มีลวดลายลีลา มีสีสันใช่
จริงนี่ดิฉันมีเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองที่เป็นนักกีฬาวอเล็กบอล
หลายคนต้องยอมรับนะคะว่าเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้

คือสาวประเภทสองเขาจะมีความตั้งใจ
มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาชอบ
เห็นเขาแบบว่าวีดไว้วีดไว้ตบทิปป้าบป้าบป้าบเลยนะ

ตอนนั้นน่ะเดินผ่านเขาคิดว่าลูกวอเล็กบอลตบกันป๊าบป๊าบป๊าบ
ก็เลยออกมาเป็นสภาพนี้นะปัจจุบัน